เอาละครับวันนี้เราเริ่มต้นข่าวสารของเราด้วยเรื่องราวที่เกิดขึ้น
กับผู้หญิงคนหนึ่งเป็นชะตากรรมของหญิงสาวคนหนึ่ง
เธอมีสามีมีลูกมีพ่อมีแม่มีครอบครัว
นั่งรถตู้เหมากันมาจากบุรีรำเมื่อกลางดึกคืนวันเสาร์
ต่อเนื่องเข้าสู่วันอาทิตย์แล้วตอนตีหนึ่งกว่า
จะมาทำงานที่กรุงเทพ ก็กลับมาทำงานเหมือนเดิม
กลับไปบ้านมามาช่วยเขาเกี่ยวข้าว ระหว่างทางเนี่ยมาถึงพนมสรคามที่ฉะเชิงเซา
มีกระสุนปริศนาลูกหนึ่งฮะนัดเนี้ยเข้ามาที่บริเวณตัวถังของรถตู้ที่จ้างกันมา
ใช่ค่ะเข้ามาทางฝั่งขวาของรถตู้แล้วเธอนั่งตรงนั้นพอดี
หลังเบาะคนขับอะ ใช่ค่ะเธอนั่งแถวที่สองหลังเบาะคนขับ
แล้วก็อยู่ติดกับริมหน้าต่างเลยอะ ใช่ โอ้โหนัดหนึ่งเนี่ยโดนเข้าไป
สามีบอกได้ยินเสียงภรรยาร้องโอ๊ย มันโดนจุดสำคัญอะชายโครงขวา
หันไปดูเลือดเต็มเลย ให้คนขับรถตู้รีบพาส่งโรงพยาบาล
ไม่ทันนะฮะเสียชีวิตค่ะนี่มันเกิดอะไรขึ้นฮะเนี่ย
แล้วคนยิงเนี่ยนะโอ้โหท่านผู้ชมเดี๋ยวรอฟังกันแล้วกัน
วันนี้มามอบตัวแล้วเอาไปดูหน้าเลยแล้วกันนะฮะ
ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุเนี่ยมามอบตัวกับตำรวจแล้วนี่ครับ
ชื่อว่านายสุภาชัยนวมทองอายุสี่สิบสองปี
เป็นช่างรับเหมาก่อสร้าง ไปมอบตัวกับตำรวจสพพนมสารคามที่ฉะเชิงเทรา
เป็นคนใช้ปืนขนาดสิบเอ็ดมมยิงใส่รถตู้คันนั้น
แต่บอกว่าไม่ได้ตั้งใจยิงใส่รถตู้ อืม
แต่ทำไปเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมต้องไปช่วยลูกชาย
แล้วไอ้พวกนี้มันไล่ตามมาก็เลยเอาปืนยิงใส่ยิงขึ้นฟ้าสี่นัดอีกนัดหนึ่งยิงตรงเข้าไปขู่
แต่มันเข้ารถตู้นี่ฮะ
คนที่ถูกกระสุนแล้วก็เสียชีวิตคือนางสาวอริสาปราบภัยอายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับ
นั่งรถตู้มานะฮะรถตู้ที่ว่าจ้างกันมาเนี่ยขับ
มาตรงริมถนนสายสามศูนย์สี่ขาเข้า
บริเวณหน้าศูนย์การค้าสุริพนมอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเศร้า
แล้วตำรวจบอกมีหลักฐานชัดเจนนี่คือผู้ตายนะฮะ
หลักฐานเนี่ยเป็นกล้องวงจรปิดนะครับนี่ฮะภาพเหตุการณ์ช่วงราว
เที่ยงคืนครึ่งเกือบตีหนึ่งเข้าสู่วันอาทิตย์ที่แปดธันวาคม
แต่คือกลางดึกคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ นายสุภาชัยนี่นะ
ก่อนจะลงมือก่อเหตุนะขี่จักรยานยนต์มามีคนซ้อนท้ายด้วย
มือถือปืนมาเลยฮะ ไปหยุดจอดรถคุยกับผู้ชายอีกสามคน
ขี่จักรยานยนต์มาเช่นกันแล้วก็พากันขี่รถกันตามตามไป
ตามตามกันไปนี่นะฮะนายสุประชัยผู้ต้องหาบอกว่า
คืนวันนั้นนะครับก็คือคืนวันเสาร์นะต่อเนื่องเข้าสู่วันอาทิตย์ที่
แปดเนี่ยเสาร์ที่เจ็ดธันวาคม ลูกชายของเขาพร้อมกับเพื่อนอีกสองคน
ไปเที่ยวงานในอำเภอแปลงยาวแล้วไปมีเรื่องกับกลุ่มวัยรุ่น
ซึ่งมีกันเยอะกว่า ลูกชายก็เลยขี่จักรยานยนต์
หนีออกมาจากงาน ขี่มาที่พื้นที่อำเภอพนมสารคาม
แล้วลูกชายของนายสุภาชัยโทรมาบอกว่าถูกคู่อริ ตามมาทำร้าย
อยู่ที่หน้าโรงเรียนพนมอดุลวิทยาในตลาดพนมสรคามกลับบ้านไม่ได้ ค่ะ
นายสุประชัยบอกว่าเป็นห่วงลูกชายมากก็เลยคว้าปืน
เป็นปืนพกขนาดสิบเอ็ดมมออกมาจากบ้านไปกับหลาน
รีบขี่จักรยานยนต์ตระเวนตามหาลูกชาย จนไปเจอลูกชายกับเพื่อนลูก
ระหว่างทางที่กำลังจะพาลูกชายกับเพื่อนลูกกลับบ้านเนี่ย
ถูกกลุ่มวัยรุ่นห้าถึงหกคนขี่รถไล่ตาม
แล้วใช้เหล็กปลายแหลมลักษณะคล้ายมีดไล่ตี
มีจังหวะหนึ่งกลุ่มคู่อริทำเหล็กหลุดมือ
เขาก็เลยใช้ปืนยิงขึ้นฟ้าข่มขู่ไปสี่นัด
นายสุประชัยบอกว่าสี่นัดนี้ไม่โดนใครกลุ่มวัยรุ่นก็แตกฮือหนีกันไป
โดยจังหวะที่กำลัง ใช้มือที่ถือปืนมาจับแฮนด์รถจักรยานยนต์ของตัวเองเนี่ย
สุประชัยบอกว่าตอนที่ไอ้พวกนั้นมันแตกคือเนี่ยก็เลยยิงใส่ออกไปอีกหนึ่งนัด
แต่นัดเนี่ยฮะ มันไปโดนรถตู้โดยสารที่ขับผ่านมาจุดนั้นพอดีครับ
เข้าโป้งเข้าไปนี่เลยครับค่ะรถตู้คันนี้ ตรงจุดนี้ฮะเบาะที่นั่งหลังคนขับเนี่ยเป็นแถวที่สองเนี่ยนะฮะ
นางสาวลิสากับสามีแล้วก็เพื่อนที่จ้างรถตู้คันนี้จากบุรีรำมาจะเข้ากรุงเทพเนี่ยมากันแปดคนเนี่ย
นางสาวริสานั่งอยู่จุดนั้นพอดีครับเดินทางมาจากอำเภอนางรองบุรีรำนะครับ โอ้โหแล้วกระสุนทะลุตัวถังรถนะ
เข้าไปตรงเบาะที่นั่งที่เขานั่งอยู่พอดี นะครับกระสุนนัดนั้นนะฮะนัดเดียวเลยฮะที่เข้ารถตู้เนี่ย
เข้าชายโครงด้านขวาของนางสาวลิสาเลือดนี่ไหลเต็มเลยครับ คนในรถก็รีบพาส่งโรงพยาบาลพนมสารคาม
แต่ว่าเสียชีวิตนะฮะ นายสุประชัยบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเขาไม่ได้ตั้งใจจะยิงปืนใส่รถตู้
เขายิงขึ้นฟ้าข่มขู่กลุ่มวัยรุ่นที่มาหาเรื่องลูกชาย จังหวะยิงขึ้นฟ้าแล้วเขาก็ดึงมือกลับมาเพื่อมาจับแฮนด์รถเนี่ย
แล้วจังหวะมันพลั้งกระสุนมันลั่นออกไปอีกหนึ่งนัด นี่นายสุภาชัยอ้างว่าอย่างนี้
ไปโดนรถตู้ที่ขับผ่านมาพอดี ก็ไปโดนผู้โดยสารที่นั่งอยู่ในรถเสียชีวิต
หลังจากทราบข่าวเขารีบมามอบตัวกับตำรวจทันที ฝากขอโทษครอบครัวผู้ตายด้วย
อยากจะชี้แจงว่าที่ตัวเองยิงออกไปนั้นเพื่อปกป้องป้องกันลูกชายจากกลุ่มวัยรุ่นที่มาหาเรื่อง
จังหวะมือ ไปกี่นัด ห้าหกนัดครับ

ว่าเรายิงขึ้นฟ้าอย่างเดียวยิงขึ้นฟ้าแล้วมือลงมาจับ

สุดท้าย ตอนนั้นเห็นรถตู้ที่วิ่งมาไหมครับ
ไม่เห็นครับอยู่ไกลครับ อยากขอโทษผู้เสียชีวิตยังไงบ้างพี่ ผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจครับ ผมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้ครับ ไม่รู้จักครับ ไม่รู้จักเลย แล้วกลุ่มคู่อริลูกชายเรานี่เป็นเป็นกลุ่ม ตอนนั้นตอนนั้นลูกชายโทรมาบอกว่าว่ายังไงพี่

ดูคำชี้แจงของ

คือผู้ต้องหาก็อ้างว่าก็ไม่ได้ตั้งใจ
ผมเป็นพ่อพ่อก็มีหน้าที่ปกป้องลูก
ก็ลูกชายถูกกลุ่มคู่อริมาทำร้าย
ก็เลยต้องมาช่วยลูกที่ยิงออกไป

แต่การปกป้องลูกของคุณเนี่ย

ใช่ค่ะผู้ตายเขาก็มีครอบครัวของเขาค่ะ
แล้วเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลยค่ะ
คุณบอกว่าคุณปกป้องลูกชายของคุณ
แล้วลูกของคนที่เขาตาย

เพราะว่าแม่เขาตายแล้วจากการที่ถูกคุณยิงตาย

แล้วก็เรื่องของการมีแล้วก็ใช้อาวุธปืนนะฮะ
แล้วก็เรื่องของการครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตพกพาอาวุธปืนอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
ตำรวจก็ไม่ได้คัดค้างการประกันตัวนะครับ
เพราะว่าเข้ามามอบตัวผู้ต้องหาก็นำหลักทรัพย์มายื่นขอประกันตัวห้าแสนบาทนะครับ
นี่แหละฮะก็มามอบตัวแต่ได้ประกันวงเงินห้าแสน
ค่ะตำรวจก็บอกว่าที่อนุญาตให้ประกันตัวก็เพราะว่าผู้ต้องหาไม่ได้มีพฤติการหลบหนี
มามอบตัวกับตำรวจเองก็เลยพิจารณาปล่อยตัวชั่วคราวออกไป
ญาติของผู้ต้องหาก็ให้ข้อมูลในมุมของผู้ต้องหานะคะ
ญาติเขาก็ไปที่โรงพักอะนะเขาก็บอกว่าจริงแล้วผู้ต้องหาคนนี้เป็นคนใจเย็นมาก
เป็นคนใจดีแต่ที่เขาต้องออกไปเนี่ยพกปืนออกไปก็คือไปช่วยลูกไปปกป้องลูก
คือทางญาติญาติบอกว่าเป็นคนที่ผู้ต้องหาเป็นคนดีอะค่ะบอกแบบนี้เป็นคนดีเป็นคนรักเพื่อนเป็นคนขี้เล่น
ไม่ได้ใจร้อนไม่เคยหาเรื่องใครก่อนไม่ได้มีนิสัยนักเลง
ญาติบอกว่าสาเหตุก็คือมันเป็นการปกป้องลูกลูกชายถูกกลุ่มวัยรุ่นมาทำร้าย
หัวอกคนเป็นพ่อยังไงก็ต้องช่วยลูกถ้าเป็นลูกชายของตัวเองญาติบอกนะ
ถ้าเป็นลูกชายของตัวเขาเองเนี่ยเขาก็จะทำแบบนี้เหมือนกันเพราะลูกใครใครก็รัก
ทีนี้ลูกเขาออกมา
ไล่ตามมาอีก ไล่มาตามมา
ช่วยได้วิธีอื่นไงห้ามตั้งแต่แรกอะไม่ให้ไปแบบไปมีเรื่องมีราวไปให้มีคู่อริอะไรแบบเนี้ย
ไม่ใช่เอาปืนออกไปไล่ยิงอะ ถ้าเป็นญาติถ้าเป็นลูกท่านผู้ชมท่านผู้ชมทำแบบนี้ไหมล่ะ
ญาติคนนี้ ตัวผู้ต้องหาหรือว่าญาติผู้ต้องหาบอกโอ้ถ้าเป็นลูกผมผมก็ทำอย่างนี้
แต่ถ้าเป็นลูกท่านผู้ชมท่านผู้ชมทำยังไง ทีนี้ค่ะ ผู้ต้องหาเขาก็ได้รับการประกันตัวไง
ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านคนสำคัญที่ทีมข่าวของเราอยากคุยด้วย
ก็ลูกชายผู้ต้องหาที่ไปมีเรื่องมีราวจนพ่อเขาก็อ้างว่าออกมาช่วยลูกก็เลยต้องยิง
ก็เลยต้องมีคนที่เขาไม่รู้เรื่องถูกยิงตายไปเนี่ยนะคะครับทีมข่าวไปถึงบ้านนะคะอืม
ก็ ไปเพื่อที่จะคุยกับลูกชายนี่แหละว่าไปมีเรื่องกับกลุ่มคู่อริเนี่ย
ไปมีเรื่องมีราวอะไรกันสาเหตุคืออะไรทางญาติของผู้ต้องหาบอกว่า
ตัวผู้ต้องหากับลูกชายไม่อยู่บ้าน เพราะว่าพอออกมาจากโรงพักสถานีตำรวจภูธรพนมสารคาม ครับ
เขาก็ออกไปข้างนอกกันเขาบอกแบบนี้นะครับญาติก็บอกว่าตัวญาติเองขอไม่ให้ข้อมูลอะไร
ขอความเป็นส่วนตัวให้กับครอบครัวของผู้ต้องหาด้วยอะค่ะ
ถ้าลูกผมโทรมาบอกอย่างนี้นะ บอกโอ้โหเนี่ยพ่อไปเที่ยวงานมาแล้วถูกกลุ่มวัยรุ่น
กลุ่มไหนก็ไม่รู้กลุ่มคู่อริอะไรตามมาทำร้ายดักหน้าดักหลังกลับบ้านไม่ได้เนี่ย
ผมโทรแจ้งตำรวจ บอกไปช่วยลูกผมหน่อยฮะลูกผมเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเข้าบ้านไม่ได้ถูกคนจะมาทำร้าย ใช่ค่ะ
ก็บอกว่างั้นลูกไปหลบก่อนหลบที่ไหนก็ได้ที่ไม่เจอกลุ่มคู่อริให้กลุ่มคู่อริมันไปก่อนแล้วลูกค่อยกลับบ้านเอาให้ปลอดภัยก่อนค่อยกลับมา
แต่นายคนนี้กับญาติเขาบอกว่าเขาเลือกวิธีคือถือปืนออกไปไล่ยิงเพื่อปกป้องลูก เอาไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับเอาฝั่งนี้เขาบอกเขาทำเพื่อปกป้องลูกเขาต้องปกป้องลูกเขาอะนะ อีกฝั่งนึงเนี่ยท่านผู้ชมดูนะฮะ ครอบครัวของนางสาวอลิสาผู้ที่ถูกกระสุนปืนนัดเนี้ยทะลุเข้ารถตู้ตรงเนี้ย จนเสียชีวิตเนี่ยนะครับ วันนี้ได้รับศพกลับไป ประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิด

ตรงฝั่งด้านหลังคนขับนะภรรยาตอนนั้นก็หลับอยู่นะครับ รถตู้มาถึงพื้นที่อำเภอพนมสารคามอยู่ๆได้ยินเสียงเหมือนกับรถเนี่ยโดนปาด้วยของแข็ง แล้วก็มีเสียงภรรยาร้องโอ๊ยแค่คำเดียวหันไปมองภรรยาเห็นที่ท้องมีเลือดไหลออกมาเขารีบบอกคนขับให้รีบพาไปโรงพยาบาล คนขับก็รีบไปโรงพยาบาล

ลังขึ้นมาทำงานต่อเพื่อจะหาเงินส่งกลับบ้านเป็นค่าจ้างรถเกี่ยวข้าว ก็มาเจอเหตุการณ์นี้ครับทำให้ต้องเสียชีวิตภรรยาไป ส่วนคนร้ายมามอบตัวก็ทราบข่าวแล้ว ก็เลยอยากให้มาช่วยเหลือเยียวยาด้วยเพราะว่าเขามีลูกสองคนต้องดูแลแล้วเขาอืม กับภรรยาก็ทำงานหาเงินกันตอนนี้เท่ากับว่าเขาก็เหลือตัวคนเดียว
ทุบรถเหมือนมีใครเครื่องขวดเข้ามาที่รถนะครับ แล้วระหว่างนั้นภรรยาบอกว่ายังไง ก็ร้องได้คำเดียวโอยนะครับ โอยแล้วเขาก็เงียบไปเลยครับแล้วเขาก็ชักเก่งไปเลยครับ ไม่ได้พูดได้อะไรกันเลยครับเกี่ยวข้าวครับ พอเสร็จจากข้าวก็จะขึ้นไปทำงานอีกนะครับลองหาแค่แม่เขานะครับลูกคนเล็ก แต่คน อยู่อยู่กับตากับยายครับ อยู่ที่บ้านกับตาปกติลูกคนเล็กไปด้วยกันไหมคะจะอยู่ด้วยกันกับยายให้ยายกับตาเลี้ยงครับ ก็ไม่รู้จะพูด
กฎหมาย ให้กฎหมายอะไรนะครับ ทำตามกฎหมายไปดีกว่าครับ ส่วนแม่ของผู้ตายนะฮะบอกว่ามีลูกสาวคนเดียวครับลูกก็นอกจากจะทำงาน หาเลี้ยงครอบครัวแล้วเนี่ยก็ส่งเสียเงินมาให้พ่อกับแม่ทุกเดือนด้วยนะครับพอรู้ข่าวตกใจมาก ตอนนี้ที่เป็นห่วงที่สุดก็คือหลานสาวคนเล็กที่อายุสองขวบ ยังถามหาแม่อยู่เลยนะฮะ ไม่มี
บอกเหตุอะไรทั้งสิ้นนะครับก่อนเกิดเหตุส่วนญาติญาติที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกับผู้ตายบอกว่าก่อนเกิดเหตุนางสาวอริสาบอกว่าเดี๋ยวต้องกลับขึ้นไปทำงานหาเงินแล้วเดี๋ยวจะส่งมาให้แม่เป็นค่ารถเกี่ยวข้าวก็ยังถามกันอยู่ว่าเออแล้วปีใหม่มาไหมผู้ตายบอกว่าปีใหม่คงไม่ได้มาหรอกเดี๋ยวอยู่ทำงานเก็บเงินดีกว่าค่ะจะได้
ว่าแต่แม่นอนหลับพากันบอกว่าแม่นอนหลับ
เพราะว่าเขาร้องหาแม่เขาตลอดเลยค่ะก็อยากให้ที่คนทำแม่เขาอะ
มาขอขมาศพบ้าง ใช่ญาติต้องการตรงนี้ด้วยค่ะ
มีจิตสำนึกบ้างค่ะเพราะว่าพวกญาติก็คือสงสารลูกค่ะ
เพราะว่าลูกยังเล็กอยู่ ใช่ถ้าแม่ไปแล้วก็จะอยู่กับใครค่ะ
ยายก็ก็เห็นสภาพบ้านของยายอยู่แล้วเนอะ นี่ฮะ
คุณบอกว่าคุณปกป้องลูกชายคุณเพราะว่าจะถูกกลุ่มวัยรุ่นทำร้าย
แล้วเนี่ยลูกของเขาสองขวบเนี่ยกับอีกคนนึงคนโตแปดขวบ
ใครจะปกป้องอืมก็พรุ่งนี้จะมีพิธีชำลักกิจศพนะครับ
เวลาสิบสามนาฬิกานะฮะทางกองทุนยุติธรรมที่บุรีรำ
ก็ มา เตรียมให้ความช่วยเหลือเกี่ยวกับคดี ทางอาชญากรรมที่ต้องตกเป็นเหยื่อแล้วนะครับ
ค่ะเขาจะมีกองทุนช่วยเหลือเหยื่ออัตยากรรมก็จะมีเงินชดเชยให้นะคะ
แม่น่าเศร้านะ อืมจริง